ที่มีผู้ใช้โซเชียลมีเดียแชร์แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกว่าเป็นการเตือนนะสำหรับคนที่จะโดยสารรถประจำทาง
สายเนี่ยเขาก็จะทำเวลากันหน่อยนะคะมีอีกสายหนึ่งนอกจากสายแปดคือสายสิบแปดคุณผู้ชม
คนที่เขาทวิตข้อความแล้วก็โพสต์ข้อความบอกเลยว่าสายสิบแปดหน้าสวนสุนันทาไล่บี้มอไซค์มันน่ากลัวมากครับ
น่ากลัวขนาดไหนคุณผู้ชมเราไปดูภาพกันเลยนะคะ
นี่เป็นคลิปวินาทีที่พนักงานขับรถโดยสารประจำทางพยายามที่จะขับรถบี้รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
เออนั่นสิเป็นรถใหญ่ไปบี้รถเล็กอะค่ะ ครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะมีเสียงตะโกนด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วย
คงต้องเซ็นเซอร์ค่ะคงจะบอกไม่ได้เนี่ยนะคะ
เรียกว่าผู้โดยสารที่อยู่บนรถก็ตกอกตกใจค่ะ
คนที่ถ่ายคลิปก็เลยแชร์มาทางโลกออนไลน์

ซึ่งเป็นของสถานีวิทยุเพื่อความปลอดภัย

ก็เปิดเผยกับทางสวพเก้าหนึ่งนะคะ

เขาได้โดยสารรถประจำทางปรับอากาศ
ร่วมบริการปอสิบแปดจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ระหว่างทางที่โดยสารกับรถเมคันิก

ไปที่สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งก่อน ระหว่างเกิดเหตุนะคะ
คุณผู้ชมมีผู้โดยสารอยู่บนรถเมย์เนี่ยเยอะเลย
เต็มคันรถอะค่ะทุกคนก็ไม่รู้จะเอายังไงอะ
ฝากชีวิตไว้กับคนขับรถเมคันนี้แล้วอะ แต่คนขับรถเมย์ก็ไม่สนใจเลย
ยังปาดซ้ายปาดขวาอยู่เลยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ผู้ใช้ทวิตเตอร์เลยบอกว่าอยากจะนำเรื่องนี้มาแชร์
เพื่อที่จะเตือนใจผู้ขับขี่ทุกคนด้วยนะคะว่าถ้าใช้รถเนี่ย
ก็ต้องไม่หุนหันพลันแล่นแบบนี้ แล้วก็ยังมีการโพสต์ข้อความอีกบอกว่า ครับ
ค่าโดยสาร สิบสาม บาท มันไม่คุ้มเลยที่จะต้องเอาชีวิตของเราไปเสี่ยงกับความปลอดภัยของรถเมล์ที่เกิดขึ้นวันนี้
ถือว่าเป็นเสียงสะท้อนของผู้โดยสารของประชาชนนะคะ สาย สิบแปด นะครับ
ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไป